ความคิดก็ยุบลงปั๊บ
อันหนุบหนับหนุบหนับ
เขาจับเขาจี้
ทุกข์ใจตื่นมาคืนนี้
แม่เสียดายจัง

เป็นไงครับมัน
เจ็บใช่ไหมฮะ มันเจ็บ
เวลานั้นแล้วมันเหมือนแบบอะไรมันดันข้างใน

เพราะฉะนั้นเนี่ยการต่อเนื่องของการขยับปากเนี่ยมัน

คือถ้าคุณบังเอิญเนี่ยเคยร้องเพลงนี้
คุณบังเอิญจะรู้ควรจะงับตรงไหนควรจะอะไรตรงไหน
เนี่ยพี่บังเอิญนี่คือสิ่งที่เรากลัวว่ามันจะเกิดขึ้น
แต่ว่ายังไม่รู้นะคะว่าบทสรุปของเขาจะยังไง
เรามาลุ้นไปพร้อมกันเลยนะครับสำหรับเพลงนี้นะครับ

คุณบังเอิญร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้
และสำหรับเพลงที่ห้านะครับ
มูลค่าแปดหมื่นบาท
คุณบังเอิญร้อง

ไม่เป็นไรเนาะ

ก็เป็นการร้องผิดที่คุณผู้ชมก็คงเห็นอยู่แล้วนะครับ

จากไม่ได้จำเนื้อไม่ได้
คือไม่สามารถที่จะเปล่งเสียงออกมาได้ทันดนตรีนะครับ

ร้องไม่ทันร้องไม่ได้

แต่ว่าผิดอย่างนี้อีกสิบจุด
ก็เพลงนี้นะครับจากพุ่มพวงดวงจันทร์นะครับ

คุณบังเอิญนะครับมีเงินที่สะสมเอาไว้ในเพลงที่สี่นะครับ

ร้องผิดในเพลงที่ห้าก็ถูกหักออกครึ่งหนึ่ง
เพราะฉะนั้นวันนี้คุณบังเอิญรับไปนะครับเงินทุนเอาไปสู้ชีวิตจากรายการของเรา

กำลังใจที่ดีนะคะนอกจากพวกเราแล้วเนี่ยดีจริงก็คือครอบครัว
พี่อ่อนศรี วันนี้ ทำดีที่สุดแล้ว

อยากให้พี่อ่อนศรีพูดให้กำลังใจคู่ชีวิต ที่เรารัก
ไม่เป็นไรแม่ ได้แค่นี้ก็ ก็ดีแล้วแหละ
แม่ก็สู้เต็มที่ไม่คิดว่ามันจะผิดนะพ่อแม่ก็อยากได้เงินเยอะ
เยอะ จะได้บวชลูกชายก็ไม่ได้บวชความหวังลมแรงเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เออเดี๋ยวมันก็มีเองนั่นแหละ พ่อทำงานอยู่ไม่เป็นไร

ถึงร้องผิดมีรางวัลให้ไหมคะ

นี่คือพลังของครอบครัวนะคะ ครับ
ใดก็ตามที่เราผิดหวัง เขาก็จะซัพพอร์ตเรา
จะประคองเรา ดูแลจิตใจเรา
ซึ่งมีค่ามากมายมหาศาลต่อจิตใจจริงนะคะ
เงินซื้อทุกอย่างได้แต่ว่ากำลังใจ

นอกจากจะได้เงินทุนสู้ชีวิตไปสามหมื่นบาทจากรายการของเรา
แต่สิ่งอื่นที่น่าจะมีค่ามากกว่านี้ก็คือวันนี้ได้ครอบครัวได้มารวมตัวกัน
งั้นไม่หาโอกาสแบบนี้ไม่ได้แล้ว
ขอโวยพรให้กับครอบครัวคุณบังเอิญนะ
ขอให้หายจากโรคนี้ ในเร็ววัน พี่บังเอิญคนที่มาออกรายการของเราทุกคน
ส่วนใหญ่ หลังจากเทปออนแอร์ไปชีวิตพวกเขาจะเปลี่ยนแปลงไปตลอดกาลเราหวังว่าครอบครัวของพี่ก็จะเป็นแบบนั้นค่ะในรายการของเรา

ค่าใช้จ่ายไปหาหมอครั้งหนึ่งประมาณเท่าไหร่ครับ

ถ้าบางครั้งที่ว่าหนูไม่ได้ขึ้นมานะ

แฟนหนูจะส่งยาไปให้หนูที่เมืองกาลจ้ะ
หมอบอกไหมว่าถ้าพี่ยังเป็นอย่างนี้อยู่

ถ้าเกิดวันหนึ่งมันเป็นมะเร็งขึ้นมา
ตอนนี้ไม่ไม่ไม่ใช่ว่าเอาเหล็กออกนะ
บางครั้งแม่ยังคิดว่าพ่อทิ้งแม่เลย

แต่พ่อกับลูกก็ให้กำลังใจแม่มาตลอด
ก็คงห้าสามีแบบพ่อไม่ได้อีกแล้ว
ในชีวิตเนี่ยแม่จะบอกพ่อว่า

ครั้งแรกที่หนูขึ้นสู้ต่อยมวยนะคะ
คู่ต่อสู้หนูตัวใหญ่มากค่ะ
กลัวแต่ก็คิดถึงแม่ไว้แบบ